มาติดตามเปิดโลกเศรษฐกิจนะครับมาเริ่มที่การเตรียมพร้อมในการเปิดตัว
ธนบัตรชนิดใหม่ราคาห้าร้อยบาทนะครับวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมนี้ครับ
ธนาคารพาณิชย์แล้วก็ธนาคารของรัฐนะครับจะมีการเปิดตัวธนบัตรที่ระลึก
เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถชนิดราคาห้าร้อยบาทครับ
ธนบัตรที่มรลึกนี้มีขนาดสีและลักษณะด้านหน้าเช่นเดียวกันกับธนบัตรชนิดราคา ห้าร้อย บาทแบบ สิบหก ที่ออกมาใช้หมุนเวียนในปัจจุบันนะครับ
ด้านหลังธนบัตรเชิญพระฉายาธิสลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในฉลองพระองค์ชุดไทยบรมพิมานเป็นผ้าประธาน
โดยมีพระบรมชายาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพร้อมพระราชโอรส และพระราชธิดาเมื่อครั้งยังทรงพระเยาว์
ระเนตร ผลงานศิลปาชีพ ตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติ ภาพโขนพระราชทาน ชุดจองถนน ภาพกระเป๋าย่านลิเภา นายวิรไทสันติประภพผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปทเปิดเผยว่า ธนาคารแห่งประเทศไทยได้จัดพิมพ์ธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จำนวน ยี่สิบ ล้านฉบับ โดยมีกำหนดแจกจ่ายจ่ายแลกวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ ผ่านธนาคารพาณิชย์ ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธนาคารอาคารสงเคราะห์ และธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับ นอกจากนี้ประชาชนสามารถกดแลกเงินสดผ่านตู้ เอ ที เอ็ม จำนวน